ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปทำบุญเสริมสิริมงคลกันหน่อย
เพราะว่าหลังจากที่เราหยุดพักผ่อนช่วงสงกรานกันไปแล้ว

ก็ต้องไหว้พระทำบุญเสริมสิริมงคล
ให้มันมีจิตใจที่เบิกบานเตรียมพร้อมในการทำงาน

นี่เห็นแบบนี้แล้วหลายคนนะคะจะต้องร้องอ๋อแน่นอน
นั่นก็คือที่พุทธมณฑลอีสานพระบรมธาตุนาดูล
อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
มหาสารคัม

ถูกต้องเลยนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ย

เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะกลับมาทำงานกัน คือบางคนนี่นะคะก็พากันเดินทางมาขอพรตามความเชื่อ
ที่เขายึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมา
นำดอกไม้นำน้ำอกมาสมส่งน้ำพระประจำวันเกิด

มาแล้วก็ต้องตีคล้องเคาะระคัง

ที่อยู่รายล้อมรอบองค์พระธาตุแล้วก็จะมีการเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุ
และร่วมแห่ผ้าพระธาตุอีกด้วย นี่ นะคะก็เป็นสิ่งที่เขาประพฤติปฏิบัติกันมาช้านานนะคะ อ๋อเห รอ
นี่สำหรับพระบรมธาตุนาดูนี้นะคะถือว่าเป็นพุทธมณฑลแห่งอีสาน
ที่เขตที่เป็นที่เขตเป็นเขตที่ขุดพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดีมีอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี
เนี่ยคุณเป็นสถานที่ที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตนะคะ
ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของนครจำปาศรีมาก่อนครับ
ที่สำคัญกว่านั้นเป็นที่ที่ขุดพบสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบรรจุในตลับทองคำเงินและสำริด
สันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า สมัยทวารวดีนู่นเลย
ก็เลยทำให้ที่แห่งนี้เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ที่เคารพสัทธาของชาวนาดูนและจังหวัดมหาสารคามกันอย่างยิ่งเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเอาให้ดูกันว่าเป็นบรรยากาศนะที่คนไทยที่พ่อแม่พี่น้องชาวมหาสารคามหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยไปไหว้พระทำบุญส่งท้ายเทศกาลปีใหม่ไทยค่ะ
แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจกลับมาเริ่มต้นทำงานกันแต่ว่าใครจะไปช่วงนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาไปได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทยจ้า

ค่ะถูกต้องแล้ว

เฮ้ยนี่คุณเอาตุ๊กแกมาด้วยเหรอเนี่ย

หั่นมะนาวยังไงไม่ให้ตุ๊กแกติดหู

มันเป็นโชคลาภสิริมงคลหรือยังไงให้คุณผู้ ชมดูหน่อยโอ้มันเป็นเคล็ดมันเป็น เคล็ด คือไม่คือใส่แล้วคอเคล็ดน่ะมันหนัก เป็นเคล็ดเป็นเคล็ดลับถ่วงไว้ข้างหนึ่งอะคุณผู้ชมดูไหนล่ะ เออผมว่านะนับวันสอง สาวนะ ยิ่งแปลกประหลาดกันไปใหญ่แล้ว เออมี นู่น นี่นั่น ติด ตุ้มหูมาแปลกดีเอาแปลกดีคุณผู้ชม เรื่อง ค่ะน่ารักไหม สัตว์เลี้ยงเฉพาะตัว อ๋อ มีสัตว์เลี้ยงมีสัตว์ เลี้ยง ค่ะ